นี่ต้องบอกว่าไม่สนโลกไม่สนโรคและไม่สนความโศกเลยนะคะ
มีการลักลอบตั้งวงพนันไฮโลภายในงานศพ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจไปถึงค่ะ
วิ่งหนีกันอย่างกับพึ่งแตกรังเลยไปดูคลิปบรรยากาศกันนะคะ
ไปไหนไปไหนมานี่
อยู่ซื่อครับอยู่ซื่ออยู่ซื่อ

ตอนที่ตำรวจกับฝ่ายปกครองเข้าไปจับเนี่ยปวดฉี่ก็มา เล่นไม่เป็นก็มี
ปวดท้องหนักก็มาคือมาสารพัดเลยค่ะพยายามจะหนีแต่หนีไม่ได้นะคะ
สุดท้ายแล้วโดนรวบตัวไปทั้งหมดสี่คนค่ะนี่เป็นนาทีที่ตำรวจจากสภ.เมืองเลยนะคะ
ร่วมกับฝ่ายปกครองค่ะไปบุกรวบนักพนันลักลอบเล่นพนันไฮโลในงานศพด้วยนะ
ที่บ้านป่าข้าวหลามอำเภอเมืองเลยค่ะคุณผู้ชมตอนแรกเนี่ยตั้งวงกันจริงเนี่ยสักประมาณกว่าสิบคน
แต่ว่าหนีกระเจิงเหมือนเพิ่งแตกรังคนละทิศคนละทางรวบตัวไม่ได้
ส่วนใหญ่น่าจะเป็นคนที่แบบวิ่งไม่ทันผู้สูงอายุนะคะ
คนแรกชื่อว่านายกัณหาอายุห้าสิบแปดปีนี่ไงอีกสองอีกสองปีจะแซยิดแล้ววิ่งไม่ไหวแล้วนะคะ
คนที่สองนายกองผลอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีคนที่สามนางบังออนอายุห้าสิบสี่ปี
คนที่สี่นายสนิทอายุห้าสิบเก้าอยู่เยอะทั้งนั้นเลยนะคะพร้อมอุปกรณ์และเงินสดตั้งหนึ่งร้อย
บาทเนี่ยเงินสดของกลางค่ะคุณผู้ชมทั้งหมดนะคะก็มีการถูกแจ้ง
ไหมเขามีกฎกติกาห้ามรวมตัวใช่ไหมนี่ค่ะก็ยังรวมตัวกันนะคะ
ความผิดพรบโรคติดต่อด้วยนะคะ ใช่ครับ